ไปดูเรื่องใหญ่กันหน่อยนะคะใหญ่ที่ว่าคือตัวใหญ่
ช้างค่ะช้างป่าเนี่ยมันหิวจัดมากแล้วมันก็ขาดแคลนอาหารหาอาหารไม่ได้
บุกลงมาพังประตูเหล็กร้านขายข้าวสารนะยืนจังก้าอยู่กลางร้านเลย
แล้วก็ฉีกกระสอบข้าวสารกินโอ้โหนี่นึกว่าอยู่ในหนังอะ
คือฉี่กินตรงนั้นนะคะคนในบ้านแตกตื่นตกใจหมดเลยนะคะ
แอบหลบกันอยู่หลังบ้านไม่กล้าออกมาเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในพื้นที่หมู่บ้านเขาสิงโต
ในจังหวัดระยองค่ะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
ประตูหน้าร้านเนี่ยพังยับเยินเลยเป็นช่อง
เพราะว่าช้างป่าเนี่ยเอาหัวดันจนมันพัง
นี่คือโฉมหน้าช้างตัวนั้นนั่นเอง
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนอนอยู่ในห้องค่ะ
ได้ยินเสียงกระแทกประตูเหล็กม้วนเลยแอบดูว่าเกิดอะไรขึ้น

เห็นช้างตัวเบอร์เรอเลยค่ะ
เข้ามายืนอยู่กลางบ้าน
ตัวมันเนี่ยสูงใหญ่ประมาณสักสามเมตรได้

แล้วก็เอางวงนะคะดึงกระสอบข้าวสารหอมมะลิที่วางเรียงกันอยู่เนี่ย
ดึงลงมาสามกระสอบเอางวงฟาดกระสอบข้าวสารจนแตกกระจาย
เม็ดข้าวสารเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลย
แล้วมันก็เอางวงนี่แหละค่ะดูดข้าวสารที่กองไว้เข้าปากไปเลย
คนในบ้านก็ตกใจกลัวนะคะว่าช้างป่ามันจะเดินเข้ามาถึงห้องนอนของเราไหม
ทุกคนก็เลยค่อยย่องออกมาจากห้องนอนไม่ให้เกิดเสียงดัง
แล้วก็หนีออกจากบ้านค่ะไปซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน
แล้วก็รีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
พอผู้ใหญ่บ้านมาถึงเอาไฟฉายส่องเข้ามากลางบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นช้างป่าตัวเบอร์เรอยืนอยู่ ผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจนะ
ช้างป่าก็ตกใจเหมือนกันมันก็เลยวิ่งหนีออกจากบ้านแล้วก็กลับเข้าป่าไป
เจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าโอ้โหอยู่มาที่นี่นะ
ไม่เคยไม่เคยเลยที่จะมีช้างป่ามาพังประตูบ้าน
แล้วก็บุกมายืนอยู่กลางบ้านแบบนี้แถมยังทำลายทรัพย์สินด้วย
เขาบอกเขากลัวกลัวเลยค่ะ
เพราะมันพังประตูบ้านเข้ามากินข้าวสารไปสามกระสอบ
ความเสียหายในสามหมื่นบาทแล้ว
ประตูเหล็กม้วนที่ช้างป่าพังทำลายไปเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งบานนะคะ
บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยได้ไหม

แล้วก็เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเจ้าช้างป่าตัวนี้ให้ด้วยได้ไหมค่ะ